มาเริ่มต้นกันที่ความสัมพันธ์ของพี่น้องคนสนิทนะคะ
หนุ่มเวียสุกลวัฒน์แล้วก็สาวเบลล่ารานี

ห่างกับหนุ่มเวียจริงเป็นเพราะว่างานเนี่ยรัดตัว

วันนี้หนุ่มเวียก็ได้ออกมาชี้แจงว่า
ห่างกันจริงแต่ความสัมพันธ์ยังเหมือนเดิม
ที่เพิ่มเติมก็คือชวนสาวเบลล่าไปทำบุญวันเกิดด้วยค่ะ
มีข่าวออกมาหนาหูว่าคู่พี่น้องสุดสนิทต่างสังกัด
เวียสุกลวัฒน์และนางเอกสาวเบลล่ารานี
เริ่มมีระยะห่างซึ่งกันและกัน
ถูกจับตามองว่าไม่ทันได้ยอมรับเต็มปากเต็มคำ
ก็เตรียมปิดประตูตำนานรักต่างค่ายเข้าให้ซะแล้ว
ล่าสุดฝ่ายชายเลยออกมาย้ำชัดว่าทุกอย่างยังคงเหมือนเดิม

เป็นเพราะต่างฝ่ายต่างมีตารางงานแน่นเอียดด้วยกันทั้งคู่
ส่วนที่มีข่าวว่าเจ้าตัวหันไปสนิทกับนักแสดงร่วมช่องกี้รัฐกร

และปิดท้ายยืนยันความสัมพันธ์ยังสนิทกันเหมือนเดิม
ด้วยการยอมรับว่าชวนน้องสาวต่างช่อง
ไปร่วมทำบุญวันเกิดที่จังหวัดฉะเชิงเซา
ในช่วงปลายเดือนเมษายนอีกด้วยค่ะ

เป็นทำบุญด้วยการทอดผ้าป่านะครับ
ครับ เออฉะเชิงเทราครับ

ก็ผมดูในไอจีนะครับดูในไอจีผมนะครับ
ก็ก็ลงไว้ประมาณหนึ่งนั่นแหละว่า
มาเชิญชวนแบบบอกบุญกันอะไรอย่างนี้ครับ
จะชวนใครไปร่วมด้วยไหมคะ
อยากชวนอยู่ครับไม่รู้ว่างหรือเปล่า
สมาชิกที่ list ไว้แล้ว

นอกจากเพื่อนมีไหมพี่เวีย ก็ลอง

ถ้าว่างก็ชวนจริง

คือไม่ต้องห่วงครับถ้าพี่ท่อง

นอนครับ แปลว่ายังคุยกันกับเบลล่าเหมือนเดิม

น้องฮอตมากครับคือเรียนด้วย

แล้วก็ ละครด้วยอะไรด้วย